เหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปพบเป็นศพเนี่ยถูกมัดถ่วงกับเสาบ้านแล้วก็ทิ้งน้ำเอาไว้
นะฮะพบศพเมื่อยี่สิบพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าลอยอืดขึ้นมานะฮะ
นาย ผู้ที่ถูกฆ่าแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายต่วนสมแอร์นามสกุลกูปิ
อายุสามสิบห้าปีนะครับเป็นชาวบ้านหมู่สองนะฮะ
นะฮะศพเนี่ยผูกกับเสาบ้านถ่วงน้ำเอาไว้ในบึงบ้านบาโดนะครับ
ในพื้นที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะฮะ
ศพเนี่ยลอยอืดขึ้นมาส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปหมดนะ
เมื่อเย็นยี่สิบพฤศจิกายนชาวบ้านบอกว่าโอ้โหตอนนั้นกลัวกันมาก
นะฮะเพราะว่าจากสภาพศพการฆ่าถ่วงน้ำแบบนี้เนี่ยมันโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
จุดพบศพเป็นบึงน้ำบริเวณท้ายหมู่บ้านนะฮะ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะนอกจากจะมัดแล้วเนี่ยมีเสาบ้านถ่วงน้ำไว้ด้วยเนี่ย
ก็มีลักษณะเหมือนกับเปรย์ผ้าร่มกับถุงพลาสติกนะฮะ
ที่เป็นสีเขียวสีดำเนี่ยมาหุ้มศพเอาไว้ด้วย
ใช้สายไฟมัดเท้าด้วยนะฮะมัดไว้กับเสาปูนสำเร็จรูปนะครับ
แล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้นะครับ เสาปูนที่ใช้ถ่วงศพ
เป็นเสาที่เอาไว้รองบ้านยกพื้นนะฮะ
ผู้ชายคนนี้นะครับคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวันนะครับ
เสื้อยืดสีเทาแล้วนอกจากการมัดการถ่วงน้ำ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าสภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าหน้าผากนะฮะกระสุนเข้าหน้าผากแล้วทะลุท้ายถอยนะ
ส่วนโดยรอบที่เกิดเหตุที่เจอศพไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ก็เลยคาดว่าคงต้องถูกฆ่ามาจากที่อื่นแล้วก็เอามาทิ้งเพื่ออำพลางคดีตรงนี้นะครับ
นี่ฮะจากการตรวจสอบของชุดสืบสวนสพยะลาหลังจากเจอศพนะครับ
ก็ได้ข้อมูลว่าผู้ตายชื่อว่านายต่วนสมแอกูปิอายุสามสิบห้าเป็นชาวบ้านหมู่สองตะบนพร่อนอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับ
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนขยายผลต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ไปตามบ้านนะตามที่อยู่ของในต่วนสมาแอร์นะฮะ
แล้วก็นี่ครับไปเจอในต่วนกูไซอายุยี่สิบแปดกับนายต่วนเลาะอายุยี่สิบเอ็ด เป็นน้องชายของผู้ตาย
ทั้งสองคนนี้เป็นน้องชายของผู้ตายนะครับก็นำตัวไปสอบนะสอบแล้วก็เค้นถามอย่างหนัก
สุดท้ายแล้วสองคนนี้ยอมรับสารภาพนะครับว่าร่วมกันฆ่าพี่ชายนะฮะแล้วเอาศพไปถ่วงทิ้งน้ำ
อ้างว่าเป็นเพราะว่าในต่วนสมาแอร์พี่ชายเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนัก แล้วชอบอาละวาดทำร้ายคนในครอบครัว
นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวนะครับ เมื่อคืนตำรวจไปคุมตัวที่บ้านพักนะฮะ
แล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับหลังจากที่เขายอมรับสารภาพกันนะครับ
ร่องรอยความเสียหายหลังบ้านเนี่ยก็มีนะฮะน้องชายเนี่ยบอกว่า
อันนี้เขาอ้างนะน้องชายนะอ้างว่าพี่ชายเนี่ยทำลายบ้านจนพังเสียหายไปหมด
หลังคาประตูเนี่ยพังเสียหายหมดแล้ว นะพี่ชายเนี่ยจุดไฟเผามาแล้วนะครับ ค่ะ
ทั้งบ้านทั้งรถจักรยานยนต์เนี่ยเขาก็พาเจ้าหน้าที่ไปชี้ดู
นี่ฮะพี่ผมเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนักแล้วก็เผาบ้านเผารถนะ
ทำร้ายคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ตำรวจนะฮะคุมตัวอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ ทีนี้พาไปชี้จุดที่เอาศพไปทิ้ง
ตรงนี้นะฮะบึงบ้านบาโดนะครับเป็นจุดที่เอาศพพี่ชายไปถ่วงทิ้งน้ำ
แล้วก็จุดที่ทิ้งปืนด้วยนะครับจุดทิ้งปืนเนี่ยอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำปัตตานีนะฮะ
ในตวนกูไซ อายุยี่สิบแปดปีนะครับ บอกว่าในต่วนสมาแอร์พี่ชายเนี่ยติดยาเสพติดอย่างหนัก
แล้วพอเมายาหลอนยาเนี่ยก็อลวาดทำร้ายคนในบ้านนะทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ
เพื่อจะขอเงินไปซื้อยามาเสพอีกทำแบบนี้จนเป็นนิสัย นะ
คือในต่วนกูไซเนี่ยเขาอ้างว่าเขาก็กลัวมากกลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยพี่ชายจะถึงขั้นทำร้ายพ่อแม่จนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะ
แล้วก็ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วด้วยคนในหมู่บ้านก็กลัวกันหมดนะครับเพราะว่าเวลาขาดยาเนี่ยพี่ชายจะคลั่งมาก
วันเกิดเหตุนะครับ ในต่วนกูไซบอกว่าตอนนั้นพี่ชายนอนอยู่ที่เปลข้างบ้านนะครับก็เดินเข้าไปหา แล้วใช้ปืนนะฮะเป็นปืนไทยประดิษฐ์
ยิงใส่ศีรษะพี่ชายสองนัด หลังจากนั้นก็เรียกน้องชายนะฮะก็คือนายต่วนเลาะนะครับให้มาช่วยกันอำพรางศพพี่ชาย
ด้วยการห่อถุงดำแล้วก็มัดกับเสาปูนแล้วเอาศพขึ้นรถกระบะ แล้วก็เอาไปทิ้งบึงให้ท้ายหมู่บ้าน นะฮะ
เอาไปทิ้งถ่วงน้ำแบบนี้ ในส่วนกูไซบอกว่าพี่ชายเนี่ยเคยติดคุกคดียาเสพติดเพิ่งออกจากคุกมาได้สักประมาณหนึ่งปี
ก็เลยไปรับพี่ชายกลับมาอยู่บ้านที่ยาลา นะ สุดท้ายครับ พี่ชายเนี่ยกะว่าเออจะให้มาเคลียร์กันอยู่กันดีๆ ค่ะ
เคลียร์กันไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจทำคนเดียวเลยนะฮะเขายืนยันว่าเขาทำคนเดียว
ไม่มีใครรู้เห็นเขาฆ่าคนเดียวแค่เรียกน้องเนี่ยมาช่วยเอาศพไปทิ้ง
ก่อนหน้านี้เคยจะพาพี่ไปบำบัดแต่พี่ไม่ยอมไป ก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยุติปัญหา
อันนี้เขาบอกอย่างนี้นะครับตำรวจนะฮะบอกว่าจากการสอบสวนสาเหตุ
มาจากเรื่องของความคับแค้นใจในครอบครัว ผู้ตายเนี่ยเป็นพี่ชายติดยาเสพติด
ทำร้ายพ่อแม่คนในบ้านเผาทำลายทรัพย์สินในบ้าน
น้องชายก็เลยตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้อง
แล้วก็ทำร้ายผู้การีพ่อแม่นะครับแล้วก็พี่น้องในบ้านนะครับ
ร้ายคนในบ้านแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง
ตำรวจแจ้งข้อหากับนายต่วนกูไซนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับเรื่องของการซ่อนเร้นย้ายทำลายศพ
เพื่อปิดบังสาเหตุแห่งการตายนะฮะส่วนน้องชายอีกคนนึงชื่อว่านายต่วนเลาะเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นศพนะฮะนี่ฮะสองพี่น้องนะครับ
ร่วมกันฆ่าพี่ชายตัวเองนะครับก็ถูกดำเนินคดีไป ค่ะ